โดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชายครับ
วันนี้จะลงแข่งขันเป็นเกมแรกนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับ
โดยก่อนเกมเมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวมานะครับ
มาโนโพลกิ้งกุญซือทีมชาติไทยเองก็ได้บอกว่า
ทีมชาติไทยไม่ใช่ทีมเต็งนะครับ
โดยบอกว่าทีมเต็งเนี่ยคือเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย
ที่มีการเตรียมทีมที่ดีกว่าทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งทีมชาติไทยเองแม้ว่าจะเตรียมตัวไปน้อยนะครับ
แต่ครั้งนี้จริงแล้วก็ตั้งเป้าถึงเหรียญทองให้ได้เหมือนเดิมนะครับ
ก็เมื่อวานนี้นะครับมีงานแถลงข่าวก่อนเกม
มาโนโพลกิ้งกุศือทีมชาติไทยก็กล่าวว่า
แนวทางฟุตบอลจะใช้จากการที่เตรียมทีมชุดใหญ่มาใช้ในทีมชุดซีเกมนะครับ
เน้นสไตล์เกมลุกนอกจากนั้นนะครับมาโน่ก็ยังบอกว่า
ไม่เห็นด้วยครับที่จะยกทีมชาติไทยเนี่ยเป็นเต็งหนึ่ง
เพราะว่าอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามสามารถเรียกนักเตะได้พร้อม
แล้วก็มีระยะเวลาเตรียมทีมอย่างดีด้วยนะครับ
อินโดนีเซียเนี่ยได้ไปเก็บตัวที่เกาหลีใต้
ส่วนเวียดนามได้ซ้อมอย่างเต็มที่มีนักเตะให้เลือกแบบเต็มชุดเลยครับ
ส่วนเรื่องการเจอเวียดนามที่อยู่คนละกลุ่มมาโน่ก็ตอบว่าตอนนี้ไม่ได้คิดถึงเลยครับ
เพราะว่าต้องเจอกับอีกสี่ทีมที่แข็งแกร่งในรอบแบ่งกลุ่มก่อน
ต้องมีสมาธิแล้วก็โฟกัสไปที่สี่เกมก่อนคิดถึงในรอบต่อไปนะครับ
ส่วนช่วงข้ามมาโนโพกิ้งก็นำนักเตะทีมชาติไทยซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายที่ศูนย์ฝึกนำดิง
โดยมีสามนักเตะใหม่ครับที่เดินทางมาสแตนบายด้วย
หากมีนักเตะติดโควิด สิบเก้า ก็ประกอบด้วยสิทธาบุญล่าปุรเชษฐ์ทอดสนิท และก็กิติพงษ์แสนสนิท

วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญก็มองว่าแต่ละเกมไม่ง่ายครับจะพยายามทำหน้าที่ให้เต็มที่แล้วก็ไม่กดดัน
เพราะเกมแบบนี้มันสามารถโรเตชั่นนักเตะได้อยู่แล้วต้องทดแทนกันได้ทุกคน
ยังมีบางจังหวะต้องคุยกันแล้วก็ซ้อมกันให้มากกว่านี้นะครับ
ส่วนวิรเทพป้อมพันธ์ก็กล่าวว่าพร้อมเล่นทั้งกองกลางกองหลังเลยครับ
ได้ดูมาเลเซียเล่นแล้วแทคติกของไทยในการเจอมาเลเซีย
เชื่อว่าสามารถเอาชนะได้ทีมไทยไม่ได้ซ้อมกันมากนะครับ
ต้องสื่อสารกันให้มากขึ้นนะครับ
เป้าหมายมันก็เหรียญทองอยู่แล้วครับแต่แต่ละแมตช์มันก็ไม่ได้ง่ายเราก็ไม่ประมาทแล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับก็
ไม่ได้กดดันครับเพราะว่าเกมแบบนี้มันสามารถโลเตชั่นทุกคนได้อยู่แล้ว
แล้วก็ทุกคนต้องเล่นให้ได้ให้ได้ทุกคนอย่างนี้แหละครับก็สามารถเปลี่ยนทดแทนกันได้ตลอดอยู่แล้วแหละครับ
ครับก็จริงๆผมก็ถนัดกองกลางอยู่แล้ว แต่แต่ก็มีที่ผ่านมาทีมชาตินะครับ ก็มีได้ลงไปเล่นเป็นกองหลังบ้างนะครับ
แต่ก็ก็ส่วนตัวแล้วไม่ได้มีปัญหานะครับแล้วแต่แล้วแต่โค้ชจะเลือกใช้งานนะพวกเรา
นะครับก็ได้ทำได้ดูการเล่นของเขามาแล้ว แล้วก็ตามแบบแผนของโค้ชเนี่ยเราก็มีแท็กติกของเราที่จะเอ่อนำไปเจอในมาเลเซียวันพรุ่งนี้ครับ
ก็เชื่อว่าพรุ่งนี้เราจะสามารถคว้าชัยชนะมาได้
อย่างอย่างที่เรารู้กันครับเราก็อาจจะซ้อมกันไม่ได้มากครับก็ต้องเพิ่มเรื่องการสื่อสารกันครับ
ส่วนเป็นเอ่อเจอคู่ต่อสู้เนี้ยก็ขึ้นอยู่กับแมตช์นั้นๆว่าเราเจอทีมไหนแล้วก็เราจะใช้เทคนิค ของเราเนี่ยตรงไหนเพื่อไปสู้กับทีมนั้นๆครับ